ต่อที่เรื่องของการวิเคราะห์เศรษฐกิจกันครับ
วันนี้ไปพบกันกับคุณสินทนันบุญยอด

และคุณทศพรโสพลสะเทียนสุขครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

กันนะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยรู้สึกว่า โอ้โห อึมครึม หลังจากที่ทั้งปีนะ บวกมาค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับ แต่วันนี้เมื่อ ครับ ใช่ใช่
ลบไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ไม่ต่างนะแต่ทางอินเดียอินเดียก็ลบหนั กนะครับ ลบไป สองร้อยสี่สิบเก้า จุดนะครับหรือ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม อืมใช่อินเดียก็ลบอินเดียก็ลบใช่ใช่ ใช่

ก็ลบไปอีกประมาณเมื่อเช้าจริงๆเปิดมาดูเหมือนจะดีๆหน่อย
สุดท้ายก็ตอนนี้ล่าสุดก็มาลบอยู่ สิบเอ็ด จุด
นะครับก็ต้องบอกว่าที่มาที่ไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ที่ตัวตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อาจจะมีการขยับขึ้นดอกเบี้ยเกินกว่าที่ตลาดคาดการณ์
นะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ศึกเขาประชุมกันแล้ว

นี้จะมีการแถลงว่าว่าผลเป็นยังไงแต่ว่า
ครั้งนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยแต่แต่ก่อนหน้านี้เราคาดการณ์ว่าปีนี้
น่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ย สองถึงสาม ครั้ง แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าความน่าจะเป็นเนี่ย
มันกลายเป็นอาจจะมีถึง สี่ ครั้งดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวของสหรัฐเนี่ย
ปรับตัวสูงขึ้น ค่อนข้างเยอะ ก็เลยส่งผลให้ตลาดมองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันน่าจะต้องมาเริ่มจัดพอร์ตกันใหม่ละ อืม ใช่ อืม
ว่าถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นเกินกว่าที่เราคาดการณ์เนี่ยต้นทุนของการลงทุนมันเปลี่ยนไป
แล้วก็อาจจะมาดูเพื่อพันธบัตรรัฐบาลมากขึ้น
ทำไมมันเกี่ยวข้องอะไรดอกเบี้ยขึ้นแล้วมันเป็นต้นทุนในการลงทุนได้ยังไง

เงินเนี่ยพอเราไปลงทุนปุ๊บเนี่ยเราก็หวังผลตอบแทนจากกำไรของหุ้น
หรือจากดีวีเดนถูกไหม อ่าปันผล ปันผล
แต่ต้นทุนของเงินที่เรามีเนี่ย
ถ้ามุติเราไปฝากเงินหรือไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล

ดังนั้นถ้าสมมุติว่าผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจากการลงทุนใน asset อื่น
มันดูแล้วมันไม่เพิ่มขึ้นตามผลตอบแทนของพันธบัตร
ดังนั้นทุกคนก็เริ่มคิดหนักแล้วว่าเฮ้ยถ้างั้นเราควรลด
ยังไงดี นะครับ
เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นทั่วโลกที่ปรับตัวคิดว่าทั่วโลกแล้วกัน
ก็ทั่วโลกเลย บางกลุ่มก็เริ่มเทขายทำกำไรออกมา
บอกแล้วว่าปีนี้เป็นปีที่ เล่นยาก เล่นยากเนาะ
บอกเลย บางคนบอกว่าเก็งกำไรในหุ้นนี้ปีนี้ก็จะยากขึ้นอีกนะ นะครับ ใช่
ก็คือกลุ่มของนักลงทุนเมื่อวานนี้
นะครับก็ สถาบันนี้ขายออกมาสุทธิ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านนะครับ
แล้วก็ต่างชาตินี่ขายเอามา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับ
คนที่ซื้อสุทธิก็เป็นนักทุนรายย่อยนะครับ
ซื้อไป สามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ล้านนะครับ
กลุ่มของ Prop Trade ซื้อไป หนึ่งพัน กว่าล้านนะครับ
ก็จะเห็นภาพโอ้โหขายออกมาทีเดียวสองเจ้านี้ นะครับ
แต่อัตราแลกเปลี่ยน อัตราแลกเปลี่ยนก็ยังแข็งค่าอยู่นะครับ อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่ เริ่มขายแล้ว แข็งค่าอยู่ ใช่
ก็ทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นเพราะบาทแข็งคนเดียว
ดอลลาร์อ่อน นะครับก็ก็แปลกเนอะแนวโน้มดอกเบี้ยจะขึ้นมาอีกแล้ว ดอลลาร์อ่อน
ดอลลาร์กลับอ่อนอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อสองสาม สองสาม สองสามสัปดาห์ก่อนเนี่ย
ก็มีการพูดกันถึงในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์
โดยเฉพาะรัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็พยายามพูดว่า ครับ
จริง ๆ แล้วเขาไม่ต้องการให้ดอลลาร์อ่อนนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย
เขาก็ไม่ได้พูดว่าเขาจะทำอะไรให้ดอลลาร์มันแข็งขึ้น
อีกอันหนึ่งตัวคุณทรัมป์เองเนี่ยก็ยังยืนยันว่า
เขาก็เชื่อว่าการที่ดอลลาร์อ่อนก็ทำให้เศรษฐกิจเขาดีขึ้น

ซึ่งเขาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ดังนั้นถ้าของเขาดีขึ้นทั่วโลกก็จะดีขึ้นเอง
ดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำให้ดอลลาร์มันแข็ง
ไม่ต้องไปแทรกแซง อาจจะทำให้ของเขาไม่ดี แล้วทั่วโลกก็ไม่ดีด้วย

นะครับดังนั้นก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่ามา
เทียบกับแทบทุกสกุลเลยในโลก อืม
แล้วพี่บอกว่ามีโอกาสขึ้นถึง สี่ ครั้ง

ก็เป็นลุ้นเหมือนกันว่าจะช่วยให้ดอลลาร์เนี่ยกลับ
วันนี้เรื่องการลงทุนนะครับสำคัญยังไงบ้างครับพี่ทศ
อันนี้ดีมาก จริงๆ ก่อนจะลงทุนเนี่ยอยากฝากเรื่องนี้ก่อน
เราก่อนจะลงทุนมันต้องมีเงินเหลือถูกไหม
เงินเหลือเนี่ยเราต้องมาคุยกันเรื่องรายได้รายจ่ายแล้วก็เงินออม
เงินออมก็คือเงินเหลือนั่นแหละนะครับเราก็ชอบพูดกันอยู่เสมอว่า
รายได้ลบรายจ่ายซึ่งผมพูดประจำนะไอ้สมการนี้ไม่เอาแล้ว
รายได้ลบรายจ่ายแต่ปกติมันเท่ากันหรือเปล่า
มันเฉลี่ยเท่ากันแล้วบางทีเผลอๆติดลบด้วยไง

เนี่ยอยากให้เปลี่ยนนะครับย้ำอีกทีนึงครับอยากให้เปลี่ยน
เอารายได้มาตั้งแล้วลบกับการออม
แล้วที่เหลือเนี่ยคุณจ่ายให้มันหมดก็ไม่มีใครว่า
ดังนั้นมันจะไม่มีทางเลยว่าเงินคุณจะติดลบ

คุณก็ควักออกมาจากรายได้น้อย
แต่ถ้าคุณว่าคุณอยากออมเยอะก็ควักมาเยอะ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นการออมเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นนิสัยอย่างหนึ่ง
นะครับถ้าเป็นยุคพวกเราเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยจะมีกระปุกออมสิน
อ่าคุณเน็กคุณเน็กก็พูดแบบนั้น แม่ ยุคพวก เรา
ยุคน้องปัจจุบันเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย
เพราะว่าอัตราผลตอบแทนของดอกเบี้ยมันค่อนข้างน้อย

เพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีการออมที่ได้ประโยชน์มากที่สุด
ล่าสุดนะครับก็มีทางรัฐบาลนะครับก็คือตั้งกองทุนการออมแห่งชาติ ใช่

เพื่อให้คนทั่วไปสามารถออมได้และมีเงินเหลือใช้ยามเกษียณ
ก็หลักเลยคุณใส่เงินเข้ามา
รัฐบาลใส่เงินสนับสนุนให้ แล้วก็อายุ หกสิบ ปีก็ได้เงินบำนาญไป อืมดีเนาะ อ่าจริงๆแค่
ล้ายๆกับคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนนั่นแหละ
ครับผม ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนที่บริษัทนั้นมีการตั้ง
ลูกน้องหรือคนพนักงานเงินเดือนเนี่ยใส่เงินเข้าไปส่วนหนึ่ง

แล้วก็เก็บไว้จนถึงอายุ หกสิบ หรือเกษียณ
ก็จะได้เงินก้อนนั้นเงินก้อนนั้นก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้
ก็ไปลงทุนด้วย อันนี้ก็เช่นเดียวกันใช่
ก็ ก็ไปลงทุนด้วยเช่นเดียวกัน แบบเดียวกันเลย นะครับ
ปีนี้นี่กรชตั้งเป้านี่ต้องสิ้นปีได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านรายนะ

พอร์ตการลงทุนส่วนใหญ่ก็จะลงอะไรที่มัน safe safe

เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งรัฐบาลสนับสนุนแล้ว
คุณลองเริ่มฝึกนิสัยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติก่อน ถูกต้อง
หลังจากนั้นถ้าเกิดอยากออมมากขึ้น
ถ้ามุติเราเราเราเราชอบแบบนี้เนี่ย
ต่อไปจริงๆแล้วถ้าใครมีรายได้มากขึ้น
เช่นขั้นต่ำเหลือแล้วประมาณ ห้าร้อย บาทอย่างเงี้ย
ก็สามารถเอาไปตัดลงทุนในกองทุนรวม อืม
โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยบลจ.บัวหลวงเราก็สามารถ
ลงทุนได้เดือนละ ห้าร้อย บาทขั้นต่ำ
แล้วบังคับตัดคุณทุกเดือนด้วย
เราสามารถส่งคำสั่งบอกว่าธนาคารขา

อยากฝากไว้นะครับให้เป็นพฤติกรรมการออม

เพื่ออนาคตเนี่ยคุณจะได้เกษียณอย่างเป็นสุข
เนาะ นะครับขอโทษนะครับพี่ธวัฒน์ ใช่ครับผมครับ
ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ